เพราะว่ามีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่ง

แต่สุดอั้นพออยู่กลางทาง

ทีนี้คนก็แห่ไปดูทะเบียนรถกระบะกันให้คึกคักเลยนะฮะ
นี่แหละครับเหตุที่ผู้หญิงคนหนึ่งคลอดบนรถกระบะ
โดยมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือดูแล
แล้วก็มีประชาชนมีชาวบ้านเข้ามาให้กำลังใจนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหลังวัดหนองค้อ
แยกลังเลที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ประมาณเที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้ามาช่วยทำคลอดแล้วครับ
ให้กับนางจันทิมาจันหอมอายุยี่สิบแปดปี
บนรถกระบะสีขาวหมายเลขทะเบียนนี่ไม่บอกไม่ได้เลย

บใบไม้หอหีบ สองสามศูนย์เก้า เพชรบูรณ์นะครับ

แล้วก็มีเพื่อนบ้านคอยประคองตัวเด็กที่โผล่ออกมาแล้วนะฮะ
ส่วนนางจันทิมาผู้เป็นแม่ก็นอนหมดแรงพิงขอบกระบะ
โดยทารกที่คลอดออกมาเป็นเพศหญิง

ร่างกายนี่แข็งแรงดี

น้องที่คลอดออกมาใหม่เป็นท้องที่สามแล้วล่ะ
จริงแล้วมีกำหนดคลอดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
โอ้โหอีกตั้งเดือนเนี่ย
แต่เมื่อคืนนี้เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง

เพราะว่าเธอผ่านการมีลูกมาแล้วเธอก็จะรู้นะ
ว่าช่วงไหนเหมือนปวดท้องจะคลอด
แต่เมื่อคืนมันลักษณะไม่เหมือนปวดท้องคลอดฮะ

ให้ช่วยพาไปโรงพยาบาลแหลมชะบัง
แต่ทีนี้ครับพอขับรถออกมาถึงริมถนน
เด็กก็จะคลอดออกมากระทันหันเลย
ก็คลอดในเวลาเที่ยงคืนเจ็ดนาทีนะครับ
ก็ได้มีการโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เพื่อขอความช่วยเหลือ
ทั้งแม่และลูกนะครับแต่ว่าก็ปลอดภัยดี

ก็อย่างที่บอกไปทะเบียนบ่อใบไม้หอหีบสองสามศูนย์เก้านะครับ
ก็เตรียมไปเสี่ยงโชคกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ
บอกทะเบียนรถนะไม่ได้บอกน้ำหนักของเด็กมาด้วยนะคะ
แต่เอาเป็นว่าน้องแข็งแรงปลอดภัยดีนะคะยินดีด้วยนะคะ